ขอบคุณครับเอ่อท่านรัฐมนตรีครับก่อนก่อนที่ท่านจะ สองนาทีสอง
เดี๋ยวถ้าพลาดอนเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีขอชี้แจง แต่ว่าก่อนก่อนที่รัฐมนตรี
จะชี้แจงผมขออนุญาต พาดพิงนิดหนึ่งนะครับ เอ่อ
ที่ท่านเอาข่าว บอกว่าข่าวเกี่ยวกับการสร้างทางที่น
พนม มีคนกระทำผิดอย่างนั้นอย่างนี้ ท่านมีหลักฐาน
ไปแจ้งความดำเนินคดีเลยนะครับผมไม่ปกป้องใครทั้งนั้นนะครับ
อย่ามาพูดลอยๆ อย่ามาพูดกล่าวหากัน
อย่ามาตีกินกลางสภานะครับ ถ้ามีหลักฐานท่านไปแจ้งความดำเนินคดีครับ
เทวดาก็ต้องติดคุกครับไม่เฉพาะนักการเมืองนะครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ ครับขอบคุณท่านประธานครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ เพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ
ก็ขออนุญาต ชี้แจงเพื่อนสมาชิกนะครับ ท่านพัฒนานะครับ
ซึ่งได้กล่าวถึงผมนิดหน่อยแต่ว่าจริงไม่มีอะไรก็
พวกกันทั้งนั้นนะแต่ว่าต้องชี้แจงเพราะเดี๋ยว
พี่น้องประชาชนทางบ้านฟังแล้วเดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดนะครับ
ในเรื่องของการที่ งบประมาณที่ตั้งที่ท่านมองไม่เหมาะสม
หรือแรงต่างท่านก็ชี้แจงได้แต่ในส่วนของการขึ้นค่าแรง
ที่ท่านพูดนะครับมันเป็นเรื่องของไตรภาคีจังหวัดนะครับ
มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องของงบประมาณในเล่มแต่ที่ผมต้องชี้แจง
เพราะว่าสองสามวันก่อนมีการพูดถึงเรื่องนโยบายพรรคพลังประชารัฐ
แต่ในเรื่องของการขึ้นค่าแรงที่ท่านบอกผมไม่ขึ้นค่าแรงเนี่ย
ผมพูดว่าปีหกสามหกสี่ช่วงโควิดไม่ขึ้นค่าแรง ปีเนี้ยท่านได้เห็นแน่
การขึ้นค่าแรงนะครับอันนี้อยากจะบอกท่าน
และในส่วนที่ที่ท่านหัวหน้าพัก กับเลขาพักมอบหมายท่านพูดเนี่ย
ท่านต้องเข้าคอร์สการพูดจากพี่โจ้อีกสักหน่อยหนึ่งนะฮะ
ท่านจะได้เก่งกว่านี้นะครับ และในส่วนหนึ่งในส่วนของเรื่องงบประมาณ
ประกันสังคมที่ท่านพูด ที่ผมพูดถึงท่านนายกก็มาเรื่องจริงนะครับ
ท่านนายกเลือกตั้งเข้ามารับตำแหน่งปีทำงบประมาณปีหกสามหกสี่
ก็คืนของเก่าให้หมื่นเก้าพันกว่าล้านก็หมื่นห้าพันกว่าล้าน
ผมก็พูดเรื่องจริงผมก็ไม่ได้ย้อนกลับไปถึงรัฐบาลปีห้าสี่ห้าห้าหกเลย
นี่คือสิ่งที่เราพูดกันในฐานะพักพวกเพื่อนฝูงกันว่าในส่วนไหนเราก็พูดในส่วนที่เราทำจริง
เราก็ไม่ย้อนกลับไปถึงเรื่องอดีตนะครับก็อยากจะฝากบอกเพื่อนสมาชิกนะครับ
ให้ให้เข้าใจนิดนึงนะครับว่าสิ่งที่ผมขอชี้แจงก็ขอแค่สั้นครับ